ช้างพลายกอล์ฟที่เกาะสมุยค่ะ เกิดเหตุอาละวาดขึ้นมานะคะ
ลุ้มคลั่งแล้วก็ทำร้ายจนทำให้นักท่องเที่ยวเสียชีวิตหนึ่งคน
บาดเจ็บหนึ่งคนควานช้างก็บาดเจ็บด้วยนะคะ
แต่ว่าประสุทธิ์อำเภอกเกาะสมุยเขาบอกว่าไม่อยากให้ใช้คำว่าตกมัน
ให้ใช้คำว่าคลุ้มคลั่งดีกว่า
ลุ้มคลั่งแล้วก็กระทืบแล้วก็ใช้งาเนี่ยแทงนักท่องเที่ยวเลยนะคะ
ตำรวจภูทรบ่อผุดจังหวัดสุราธานีเข้าตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
หลังจากได้รับแจ้งจากพนักงานบริษัทไอแลนด์ซาฟารีจำกัดอำเภอเกาะสมุย
เป็นช้างที่ให้บริการนักท่องเที่ยวนั่งเที่ยวชมธรรมชาติของซาฟารี
เกิดเหตุคลุ้มคลั่งสะบัดนายการเรตนอร์แมนโควีอายุ สามสิบหก ปี
และนางสาวอิรีฮักแมทอายุ สิบหก ปีเป็นสองพ่อลูก
ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวสัญชาติสกอตแลนด์นั่งอยู่บนหลังช้างค่ะ
รวมถึงควานช้างเนี่ยตกลงมาจากหลังช้างเลยนะคะ
หลังจากนั้นพลายก๊อฟก็พุ่งเข้าไปใช้งาแทงเข้าที่หน้าอกด้านขวา
แล้วก็เหยียบซ้ำที่ต้นคอ จนทำให้นายกาเร็กเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ขณะที่นายซอวินตันเป็นควานช้าง ควานช้างเนี่ยพยายามเข้าไปช่วยเหลือ
แต่ก็ถูกพลายก๊อฟทำร้ายจนบาดเจ็บ อาสาสมัครกู้ภัยได้เร่งช่วยเหลือนะคะ
ก็คือนำนายซอวินที่เป็นควานช้างและนางสาวอิริซิที่เป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย เบื้องต้นอาการพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
หลังเกิดเหตุนายวงศศิริพรหมชนะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็บอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าจะมีการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวผู้เสียชีวิต
หลังจากนี้ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องมีการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมหารือ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายแบบนี้ขึ้นอีก
ส่วนช้างที่ก่อเหตุหลังจากก่อเหตุแล้วก็ไม่ได้แสดงท่าทีคลุ้มคลั่งแล้วนะคะ
นายเชิดชัยเจริญเวชปศุสัตว์อำเภอเกาะสมุยยิงยาสลบช้างที่เกาะเหตุ
แล้วก็บอกว่าสาเหตุไม่ได้เกิดจากตกมันนะ
แต่คงไปตกใจอะไรบางอย่าง
เนื่องจากช้างยังอายุน้อยเดี๋ยวต้องรอถามจากควานช้างอีกที
ขณะเดียวกันก็มีข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุในพื้นที่เกาะสมุยอากาศร้อนจัดค่ะ
ควานช้างพานักท่องเที่ยวสองคนขึ้นนั่งหลังช้าง
โดยมีควานช้างนั่งบางช้างอยู่บนหลังช้าง
แต่พอช้างเดินไปถึงเชิงเขาด่าง
อยู่ดีก็เกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมา

เราไปคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
นายสัตวแพทย์อลงกรมหันนบนายสัตวแพทย์ประจำสำนักพระราชวัง

มาคุยกันถึงการสังเกตอาการช้าง
ลักษณะของการคลุ้มคลั่งการตกมันเนี่ย
ลักษณะเป็นอย่างไรเราควรจะสังเกตอย่างไรดีนะคะ
ตอนนี้คุณหมออยู่ในสายกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ

ค่ะ ครับ สวัสดีครับ
คุยกันถึงกรณีพลายกอล์ฟที่ก่อเหตุที่เกาะสมุยก่อนนะคะคุณหมอคะ
จริงแล้วอาการคลุ้มคลั่งกับตกมันมันต่างกันเหรอคะคุณหมอ
ต่างกันครับอาการคลุ้มคลั่งหรือว่า อาละวาดเนี่ยค่ะ
บางทีเกิดจากสภาพแวดล้อมนะฮะหรือว่าหิวนะครับ
เช่นอากาศร้อนจัดไม่ได้พักทำงานมากเกินไปนะครับ
แล้วก็หิวเช่นไม่ให้อาหารนะครับไม่ให้น้ำกินนะฮะ
ทำให้สัตว์เนี่ยเกิดอาการเครียดแล้วก็เกิดอาการอาละวาดขึ้นมานะครับ
ส่วนอาการตกมันเนี่ยเป็นลักษณะประจำของช้างเอเชียนะครับ
ตกมันทั้งตัวผู้ตัวเมีย ในตัวผู้เนี่ย เมื่อตกมันแล้วจะอยู่ในสภาพบ้าคลั่งนะครับ
ไม่สามารถควบคุมได้ เพราะฉะนั้นต้องเอาไปผูกไว้ในป่าหรือว่าในที่เปลี่ยว
ไม่ไม่ให้มายุ่งกับโขลงช้างปกตินะครับซึ่งในตัวผู้ที่จะตกตกมันได้เนี่ยค่ะ
เมื่ออายุสิบแปดปีขึ้นไป สิบห้าถึงสิบแปด ปีขึ้นไป โดยปกติแล้วจะตกมันเนี่ย
ปีละหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเลี้ยงดีเกินไปให้กินอย่างเดียวไม่มีการออกกำลังกายเนี่ย
ปีนึงอาจจะตกมันสามถึงห้าครั้งนะครับการตกมันแต่ละครั้งเนี่ย
จนถึงชีวิตของของคนแล้วก็ของสัตว์ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ

จากกรณีพลายก๊อฟเนี่ยนะคะอายุ สิบสาม ปี แล้วเขาบอกว่าในพื้นที่เกาะสมุยเนี่ยอากาศร้อนด้วย
เกาะสมุยมีจุดอ่อนก็คือว่าต้นไม้น้อยป่าน้อย ค่ะ
สภาพเป็น สวนมะพร้าวก็มากกว่าแล้วก็พื้นเนี่ยเป็น ค่อนข้างที่จะเป็นทรายมากกว่า
เมื่อเทียบกับเขาศกนะครับที่สุราษฎร์
สภาพของเขาศกเนี่ยปางช้างจะค่อนข้างที่จะได้เปรียบ
เพราะว่าอากาศชื้นแล้วก็เย็นตลอดทั้งปี
สภาพอาการเครียดจะไม่เกิดขึ้นเหมือนที่เกาะสมุย
เกาะสมุยเนี่ยถูกแดดเนี่ยเต็มที่นะครับสัตว์ ไม่สามารถจะหลบแดดได้เนื่องจากตัวใหญ่นะครับ ค่ะ
ถ้าน้ำไม่พอหรือว่าอากาศระบายไม่พอเพียงความเย็นไม่พอเพียง
อาการเหนื่อยจากการรับแขกอาการเหนื่อยจากความเครียดเนื่องจากความร้อน
จะเกิดขึ้นได้เร็วมากแล้วเมื่อเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ควานช้างไม่สามารถที่จะบังคับได้เพราะว่าขณะนั้นเนี่ยมันมันโมโหมาก
แล้วก็จะสลัดทุกอย่างที่อยู่บนลำตัวนี้ออกไป
แล้วก็อาจจะกระทืบหรือว่าแทงซ้ำนะฮะในในช้างเพศผู้
นะครับ แต่ว่าเมื่อเมื่อมันสติมันกลับมามันก็จะอยู่ในสภาพปกติเหมือนเดิมนะครับ
อันนี้เราพอจะมีวิธีการสังเกตเบื้องต้นไหมคะคุณหมอ
ว่าช้างเริ่มที่จะเครียดแล้วเพื่อเป็นการระวังตัว
ครับเมื่อเมื่อช้างเริ่มจะเครียดเนี่ย
ใบหูเนี่ยนะฮะจะโบกไปมาเนี่ยถี่ขึ้น
นะครับนะครับ แล้วก็จะใช้งวงเนี่ยเป่าน้ำในงวงเนี่ยนะค
มาทางด้านข้างของลำตัวหรือว่าขึ้นไปบนด้านหลัง

แล้วก็จะสะบัดหัวไปมาซ้ายขวาไปมาเนี่ยถี่ขึ้นนะครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะเริ่มโยกตัว
เพราะฉะนั้นเมื่อโยกตัวแล้วเนี่ยอย่างที่นั่งบนหลังเนี่ยนะครับจะเขย่า
นะครับนักท่อง เที่ยวเนี่ยจะรู้สึกนะควานก็จะรู้สึกเพราะฉะนั้นคว ค่ะ
ควานช้างนี่จะต้องเอาเอาช้างเข้าที่แล้วก็เอานักท่องเที่ยวลงโดยเร็วที่สุดนะครับ
แล้วช้างเนี่ยไปไปในที่เย็นแล้วก็ใช้ใช้สายยาง
เนี่ยฉีดไปตามลำตัวนะฮะเพื่อให้ระบายความร้อนร้อนออกจากลำตัวเนี่ยให้ให้เร็วขึ้น
นะครับ คือประเด็นหลักสุดเลยคือเขาร้อนใช่ไหมคะ?
ผมไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะแต่ว่าในสภาพที่เคยไปไปสัมผัสกับเกาะสมุยเนี่ย
ค่อนข้างร้อนนะเพราะฉะนั้นถ้าควบคุมอากาศร้อนไม่ได้ใช้งานช้างมากเกินไป
ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่ควรจะทำงานเกินสี่สิบห้านาทีนะครับถ้าแขกเยอะแล้วทำงานเกินไป

แล้วก็สัตว์มันก็จะอารวาสแบบนี้
ค่ะ คุณหมอคะถ้าหากว่านักท่องเที่ยว
หรือว่าประชาชนต้องไปเจอกับช้าง

หลบหนีหลบหลีกยังไงคะคุณหมอ

มันค่อนข้างที่จะป้องกันลำบาก
เพราะฉะนั้นวิธีการแรก
ก็ต้องต้องจับไอ้ไอ้แหย่งหรือว่าที่นั่งบนหลังช้างเนี่ยให้แน่น
แล้วก็เจ้าของปางช้าง
จะต้องเอาช้างเชือกอื่นเข้ามาประกบ
ช้างตัวที่มีปัญหาซ้ายขวาหรือว่า หน้าหลังอืม
สองถึงสี่เชือกเนี่ยประกบไว้ให้อยู่นิ่ง
แล้วรีบนำนักท่องเที่ยวเนี่ยลงมาสู่พื้นดินเนี่ยให้เร็วที่สุด
ในในกรณีที่เกิดการวิ่งขึ้นมาเนี่ย
นักท่องเที่ยวอาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองเช่นคว้า

หรือว่ากิ่งไม้ที่อยู่ ใกล้ตัวที่สุด
ขณะที่ช้างวิ่งเข้าป่านะครับเตลิดเข้าป่า

แล้วก็โดยเฉพาะช้างที่ตกมัน
หรือว่าใกล้ตกมันหรือว่ามีอาการเครียด

จนสู่สภาวะปกติถึงจะมาใช้งานได้
นะครับ ค่ะเอาละค่ะชัดเจนค่ะ

ค่ะนายสัตวแพทย์อลงกรมหันนบนะคะ
นายสัตวแพทย์ประจำสำนักพระราชวังก็ให้ข้อมูลที่ชัดเจนนะ